ท่านผู้ชมครับมาดูความเคลื่อนไหว ในด้านการเมืองหน่อยกันแล้วกันนะฮะ
ในช่วงเวลานี้เนี่ยจะเห็นความเคลื่อนไหวของกลุ่มน้องมัธยมนะครับ
เป็นเด็กแล้วก็เยาวชนนะครับเกี่ยวกับการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์
ในเรื่องของประชาธิปไตยนะครับแล้วก็จุดยืนต่างนะครับ
ก็สืบเนื่องมาจากก่อนหน้านี้ในการชุมนุมของกลุ่มประชาชนปลดแอบ

เมื่อวานนี้ก็เห็นภาพไปแล้ววันนี้ก็ยังมีอยู่นะฮะ

ก็ยังเห็นในหลายโรงเรียนนะครับช่วงของการเคารพทงชาติ
หลังจากนั้นก็จะแสดงออกด้วยการชูสามนิ้ว

ใช่ค่ะแล้วก็ตอนนี้เห็นน้องนักเรียน
หลายคนหลายโรงเรียนก็มีวิธีการผูกโบสีขาว
เป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ในหลายรูปแบบ
มีไอเดียแตกต่างกันอะไรอย่างนี้
ทีแรกเขานัดที่บัวขาวแล้วก็ผูกกระเป๋าอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
บางคนวันนี้ก็มาโบใหญ่ บางคนนี่เอาข้อกฎหมายปริ้นต์มาเลย แล้วก็แปะไปเลยนะฮะ โบใหญ่มาก
เผื่อที่จะมีคุณครูอาจารย์หรือว่าผู้ใหญ่มาห้าม ค่ะ จะได้รู้ว่าเออสิทธิในการแสดงออกเป็นแบบไหนอะไรยังไง
นี่ก็เป็นภาพที่เขามีการแชร์กันนะครับท่านผู้ชมครับเนี่ยฮะนี่เป็นหลักข้อกฎหมาย
ผ่านมาที่จังหวัดสงขลานะครับนักเรียนของโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัย
สมบูรณ์กุลกรยา รวมตัวกันหน้าโรงเรียนนะครับ
ยืนสงบนิ่งถือกระดาษเปล่าสิบห้านาที
เพื่อแสดงออกเชิงสัญลักษณ์
บอกว่าเป็นการแสดงจุดยืนต่อต้านพระเด็จการ

หลังจากน้องเขาแสดงออกเสร็จเรียบร้อยก็แยกย้ายกันไป
มีเจ้าหน้าที่ที่มาคอยสังเกตการดูความเรียบร้อยให้นะครับ
แต่ว่าตำรวจเขาก็มาแจกใบปลิวเกี่ยวกับประกาศการแจ้งเตือนนะฮะ ค่ะ
เขาไม่ได้ห้ามชุมนุมนะเพียงแต่บอกว่าการชุมนุมทุกอย่างเนี่ย
ก็ต้องอยู่ในกรอบของกฎหมายด้วย
ทีนี้มันมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งนะครับที่มีปัญหากันเกิดขึ้น
จากภาพจากคลิปที่มีการแชร์กันในสังคมออนไลน์เนี่ย
บอกว่าครูกับนักเรียนเนี่ยที่โรงเรียนแห่งนี้นะครับ
ครูที่ไปขอให้เด็กไม่ใช้สถาน
องผอของโรงเรียนพยายามเข้ามาห้าม
ตามคลิปเนี้ยนะฮะ คนก็โพสต์บอกว่าเนี่ย
รองพอช่วงนึงเนี่ยง้างมือขึ้นมาเลยนะ

ตามที่เห็นในคลิปเนี่ยวันนี้ทางรองผอโรงเรียนนะครับ
ออกมาชี้แจงว่าภาพที่เผยแพร่ไปในโซเชียลเนี่ย
เป็นเหตุการณ์ขณะพยายามไปพูดคุย

ตรงนี้ท่านบอกว่าคนไปหาว่าท่านเนี่ยจะตบเด็ก

นักเรียนเนี่ยสามารถแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ทางการเมืองได้นะ
แต่ต้องไม่ใช้สถานที่ในโรงเรียน

ครูก็ต้องขอเก็บป้ายผ้าเอาไว้ก่อน
แล้วพื้นที่แถวเนี้ยเนี่ยท่านรองผอบอกบริเวณพื้นที่ตรงเนี้ยถ้าดูพื้นตรงนี้เห็นไหม
มันเป็นพื้นของสนามบาสเก็ตบอลแล้วก็ฟุตซอล ซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงการแข่งขันด้วยนักกีฬาตัวแทนโรงเรียนเขาต้องซ้อม ค่ะ
ก็เลยต้องพยายามไปบอกว่าเออให้ออกจากตรงนี้อย่ามาใช้พื้นที่ตรงนี้ ขณะที่ทางนักเรียนชั้นม หก เป็นตัวแทนของกลุ่มนัก

ก็เลยต้องพยายามไปบอกว่าเออให้ออกจากตรงนี้อย่ามาใช้พื้นที่ตรงนี้ขนาดที่ทางนักกีฬาตัวแทนโรงเรียนเขา
ก็เลยต้องพยายามไปบอกว่าเออให้ออกจากตรงนี้อย่ามาใช้พื้นที่ตรงนี้อย่ามาใช้พื้นที่ทางนักกีฬาตัวแทนโรงเรียนเขา
ก็เลยต้องพยายามไปบอกว่าเออให้ออกจากตรงนี้อย่ามาใช้พื้นที่ตรงนี้อย่ามาใช้พื้นที่ทางนักกีฬาตัวแทนโรงเรียนเขา
ก็เลยต้องพยายามไปบอกว่าเออให้ออกจากตรงนี้อย่ามาใช้พื้นที่ทางนักกีฬาตัวแทนโรงเรียนเขา

ก็เลยต้องพยายามไปบอกว่าเออให้ออกจากตรงนี้อย่ามาใช้พื้นที่ตรงนี้อย่ามาใช้พื้นที่ตรงนี้อย่ามาใช้พื้นที่ตรงนี้
ก็เลยต้องพยายามไปบอกว่าเออให้ออกจากตรงนี้อย่ามาใช้พื้นที่ตรงนี้อย่ามาใช้พื้นที่ตรงนี้
ก็เลยต้องพยายามไปบอกว่าเออให้ออกจากตรงนี้อย่ามาใช้พื้นที่ตรงนี้อย่ามาใช้พื้นที่ตรงนี้
ก็เลยต้องพยายามไปบอกว่าเออให้ออกจากตรงนี้อย่ามาใช้พื้นที่ตรงนี้อย่ามาใช้พื้นที่ตรงนี้

เต็มที่ค่ะ ครับ คือเมื่อ

บอกว่าเออที่เด็กเขาแสดงออกกันใน

เป็นแสดงออกที่ผิดกฎหมายแม้จะอยู่ใน